ท่านผู้ชมครับถ้าไปดูการประชุมรัฐสภาวันนี้เนี่ย
วันนี้มีช่วงหนึ่งที่นายวิรัตสสบัญชีรายชื่อพรรคเสรีรวมไทยนะครับ
ได้ขึ้นอภิปรายนะฮะ โดยขอร้องให้นายกรัฐมนตรี
มองทุกคนที่เห็นต่างเป็นแบบลูก เป็นแบบหลานนะครับเป็นครอบครัวเดียวกัน
ไม่ใช่ผลักไล่สายส่งให้ไปอยู่อีกฝ่ายหนึ่ง
เช่นนั้นจะทำให้การแก้ไขปัญหาไม่สำเร็จ
พร้อมกับระบุว่านายกเป็นต้นเหตุที่ทำให้ผู้ชุมนุมต้องออกมายื่นเงื่อนไขสามข้อ
จนทำให้สถานการณ์บานปลายอยู่ในขณะนี้
ซึ่ง พอนายวิรัติพูดจบเนี่ยนะครับพลเอกประยุทธ์จันโอชาน้ำมนตรี
ลุกขึ้นชี้แจงทันทีนะฮะพร้อมกับ ถามกลับไปยังนายวิรัตินะครับว่า
ถ้าเกิดเหตุการณ์ลูกไม่เคารพพ่อแม่ไม่เคารพอาจารย์เนี่ย
หากเป็นแบบนี้ในครอบครัวของท่านบ้างเนี่ยท่านจะยอมไหม
กันทั้งนั้นอย่าผลักไสเขาอย่าทำร้ายเขาต้องยอมรับอย่างตรงไปตรงมานะครับ
ว่าท่านเป็นต้นต่อของปัญหาทั้งหมด ข้อเรียกร้องทั้งสามข้อของผู้ชุมนุมท่านเป็นต้นต่อทั้งหมดนะครับหากท่านไม่
ยึดอำนาจในวันนั้นก็จะไม่มีเหตุการณ์ในวันนี้นะครับและท่านก็ไม่ปกป้องแต่ท่านยังแอบอ้าง วันนี้มันเกิดขึ้นในประเทศไทย ลูกไปเคารพพ่อแม่ ลูกศิษย์ไม่เคารพครูอาจารย์
ผมถามว่าถ้าเป็นครอบครัวของใครก็แล้วแต่

การที่ท่านบอกว่าให้ผมทำสามหนึ่งสองสามสี่

ถ้ายังไม่จบผมก็จำเป็นต้องทำให้มันจบ

ผมไม่ได้ต้องการที่จะรักษาอำนาจไว้ให้นานที่สุด
นะครับมันเป็นหน้าที่ของผม
ท่านมองว่าผมเป็นต้นต่อของปัญหาทั้งหมด

แต่ท่านไม่เคยพูดถึงเผด็จการรัฐสภาที่มันเกิดขึ้นมาก่อนหน้านั้น